ทีนี้เวลาทากาจับเขาไม่ได้มาแยกนี่

เขาไม่ได้พิจารณาไงจับทั้งหมด
คนกับป่า วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์
กับนโยบายรัฐที่สวนทาง
พวกกับผมเนี่ย พยายาม จะเอามาปีละท่อน
ไม่รู้สึกตัวว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น
ป่าไม้ ทรัพยากรสำคัญที่ต้องอนุรักษ์
อะไรคือทางออกของปัญหา
ติดตามได้ในไทยรัฐเจาะประเด็น สองถึงสี่ พฤษภาคมนี้